ครอบครัวคนขับรถบรรทุกดินที่ทะเลาะวิวาสกับเพื่อนร่วมงานด้วยกัน
เกี่ยวกับเรื่องการจ่ายเงินค่าแรงจนถึงขั้นแทงกันเสียชีวิต
เดินทางมารับศพไปบำเพ็ญกุศลแล้วนะครับ
ท่ามกลางความโศกเศร้าที่เกิดขึ้นเพราะว่าผู้ตายนั้นเป็นเสาหลักของครอบครัว
มีลูกอยู่ถึงหกคนติดตามจากรายงานครับ
คือลูกต้องมาก่อน เขาอดได้เพื่อลูกลูกเขาต้องได้กิน
มันจะพอไม่พอเขาก็ต้องวนมาก่อน
ภาระหน้าที่ความรับผิดชอบเขาไม่
เคยขาดตกบกพร่องเลย เขารับผิด
ชอบทุกอย่าง ส่งเงินทุก
ทุกอาทิตย์ แต่มาวันนี้มันไม่มีแล้วอะพี่ หนูไม่รู้ว่าทางนู้นจะ
ได้รับ รับโทษรับอะไร

ของภรรยานายสุชาติผลเจริญอายุ สามสิบแปด ปี

ที่เสียชีวิตจากเหตุทะเลาะวิวาส
แล้วใช้มีดฟันกันกับนายสุรวิทย์คงคาทอง
เพื่อนร่วมอาชีพภายในลานเก็บดิน

ย่านลาดกระบังกลางดึกที่ผ่านมา

จะต้องสูญเสียสามีผู้เป็นหัวหน้าครอบครัว

เหตุการณ์นี้ตำรวจสามารถจับกลุ่มนายสุรวิทย์

พร้อมนำตัวไปสอบสวนที่สนลาดกระบัง

เนื่องจากผู้ต้องหามีหน้าที่จ่ายเงินค่าแรงให้กับผู้ตาย
แต่วันนี้จ่ายเงินล่าช้าจึงทำให้ผู้ตายไม่พอใจ
โดยหลังจากได้รับเงินค่าจ้างและโอนให้ภรรยาแล้ว

และได้โวยวายหาเรื่องท้าทายกันกับผู้ต้องหาพอฤทธิสุรา
ระหว่างนั้นเธอได้พยายามเข้าไปห้ามปราม

ก่อนที่ทั้งคู่จะเดินไปคว้ามีดสปาต้าจากในรถแล้วมาฟันกันจนเสียชีวิต ก็แยกมือออกเงี้ยดันน้องเขาออกน้องเขาก็ผลักแล้วก็ล้มอันนี้ล้ม เต็มเจ็บปวดอยู่เนี่ยน้องคนที่ตายอะเขาไปเอามีดมาก่อน น้องคนที่ตายอะแล้วคนที่ว่าคนที่ฟันอะผู้ต้องหาน้องอีกคนนึงอะ ไอเห็นคนที่ว่าที่ว่าตายน่ะเห็นเดินขึ้นไปรถไปเอามีด
คนนั้นเขาก็เลยวิ่งไปเอาอีกไปเอามีดเหมือนกัน ก็เลยบอกว่าพี่บอกพี่ขออยู่ด้วยกันทำงานด้วยกัน
ฟังพี่หน่อยได้ไหมเราบอกอะ

ทางนี้คนทางคนที่ตายนี่ก็เดินมาหาคนทางนี้
เราก็เดินเราก็ห้ามอยู่เนอะเราจะทำยังไงอะ
เรียกคนช่วยก็ไม่มีใครได้ยิน
เรื่องราวนี้อย่างสร้างความสะเทือนใจให้กับเพื่อนร่วมงานเป็นอย่างมาก
โดยนางสาวสสิทรหนูแก้วเพื่อนคนงานเล่าว่า
คำพูดที่ทำให้ทั้งสองโกรธเคืองกันมาก
คือผู้ตายถามว่าเงินจะได้หรือยังลูกเมียหิวข้าว
รอกินข้าวอยู่จนทำให้ผู้ต้องหาโมโห
แค่นี้ทำไมถึงรอไม่ได้แล้วเกิดการท้าทายกัน
โดยสาเหตุที่ทำให้ผู้ตายโกรธมาก
เนื่องจากผู้ตายเป็นคนรักครอบครัว
พอทางครอบครัวโทรศัพท์มาบอกให้เร่งส่งเงิน
จึงเกิดโมโหที่ผู้ต้องหานำเงินมาให้ช้า
พร้อมกันนี้ยังยอมรับว่ารู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เนื่องจากเป็นคนใกล้ชิดและนิสัยดีทั้งคู่
คือเขาโทรถามเรื่องตังค์ว่าตังค์มันจะมาตอนไหน

แล้วอันนี้ พักนึงเขาก็โทรไปหาอีกว่า
มึงจะมาตอนไหนเนี่ยลูกกับเมียกูรอกินข้าวอยู่
ตอนนั้นมันสองทุ่มกว่าแล้วตังค์จริงตังค์มันออกตั้งแต่ห้าหกโมงแล้ว
บอกว่าเมื่อไหร่มึงจะมาลูกกับเมียกูรอกินข้าวอยู่
เขาบอกว่ามึงรีบไงกูกำลังไปกดอยู่มึงรอกูก่อนดี
ว่างั้นคราวนี้เขาบอกว่าแล้วคนผู้ผู้ต้องหาก็เลยบอกว่า
มึงนักเลงไงกูไม่เคยหาเรื่องมึงเลยนะ
อย่ามาหาเรื่องกับกูกูไม่เคยมีอะไรกับใคร
เขาโมโหมากเพราะว่าลูกกับเมียเขาหิวข้าวรอกินข้าวมาก
ใช่เขาเป็นเสาหลักของครอบครัวเลย
ลูกเขามีหกคนเขาต้องเลี้ยงดูให้ครบทุกคน
หลังจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาได้เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหานายสุ

ก่อนนำตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป